ประเด็นแรกค่ะสอบถามว่าการที่ผู้อำนวยการขสมกออกมายอมรับเมื่อวานนี้ว่ามีคนติดเชื้อในหน่วยงานเนี่ย
ถือว่าเป็นการปกปิดข้อมูลและมีความผิดหรือไม่
กรณีที่สองก็ถามว่า เรื่องดังกล่าวจะมีการสอบสวนโรคคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่
และขณะนี้มีการติดตามความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
และอีกหนึ่งประเด็น ประชาชนหลายท่านกังวลใจว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยจะได้ขึ้นรถในสายนั้นรถคันนั้นหรือเปล่า
จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ และในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับก็เมื่อสักครู่เราแสดงความเสียใจไปกับทางครอบครัว
อสมกรายนี้ถึงแม้เป็นผู้หญิงนะครับตอนแรกผมก็
ชัดมากขึ้นเดี๋ยวนี้แท็กซี่หรือใครทั้งหลายก็มาขับรถ
กันมากมายที่เป็นผู้หญิงเพศหญิงไม่ไม่ได้เกี่ยวกับ
เพศอะไรทั้งหลายนะครับ แต่ว่า เราจะเห็นบทเรียนที่เราจะรู้ก็คือการดื่ม
นะครับการมีสุขภาพที่ไม่ดี นะดื่มสุราอะไรทั้งหลายนี่ก็ทำให้เป็นเหตุ
แล้วโรคนี้มีความแตกต่างก็คือพอเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ย
ช่วงแรกๆอาจจะไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการอยู่นะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงได้บอกครับว่าการที่ ไม่รู้ว่าตัวเองมีอาการ
ก็เลยอาจจะไปขับรถไป ดูแลหรือไป สังสรรค์กับเพื่อนต่อ
แล้วก็เลยทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นมา
ตอบคำถามแรกก่อนนะครับว่า เอ่อ เรื่องของการ ปกปิดข้อมูลหรือหรือไม่เนี่ย
ถ้าท่านรู้ตั้งแต่แรกก็รีบแจ้งแต่ไม่ต้องแจ้งใคร
คำว่าปกปิดเขาอาจจะไปแจ้งกับทาง เจ้านายเขา
หรือแจ้งกับทางโรงพยาบาล หรือแจ้งกันกับ ถ้าเป็นต่างจังหวัด
ก็คือนายแพทย์สสจในฐานะเลขาของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อ
ศูนย์ศูนย์ โรคติดต่อนะครับที่เรียกว่า ประจำจังหวัดทั้งหลายเนี่ย
ก็ได้แล้วนะครับ มีกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นมาบอกว่า
ต้องออกข่าวไหม ต้องมาพูดแบบดาราบางท่านบ้างไหมนะครับ
อันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่เราจะต้องบอกอะไรกับใครก็ได้นะครับ
ก็เราก็แค่แจ้งไว้ในตามขั้นตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
แต่ไงก็ตามแต่ครับ รายนี้ เอ่อพอ มีการจริงๆแล้วพอแจ้งเนี่ย
ไม่ได้มาเกิดขึ้นตอนเป็นข่าวว่าเขาเสียชีวิตนะครับ ทีมสอบสวนโรค นะครับ
ได้เข้าไปผมมีชุดข้อมูลอยู่ในมือตอนนี้อยู่พอสมควรแล้วครับว่า
เขาได้เข้าไปสอบสวนโรค แล้วก็พบว่ามูที่มีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของงานการ
ทั้งในเรื่องของการสังสรรค์ นะครับ ดื่มกันเนี่ยเก้าคนนะครับ
แล้วมีเพื่อนที่เกี่ยวข้องกับที่ทำงานอีกแปดคน แล้วมาเชื่อมโยงกันกับเรื่องของ
เขาไม่ได้สัมผัสกับคนในครอบครัวนะครับ เพราะอาศัยอยู่คนเดียว
แต่สัมผัสกับคนร่วมงานอีก ยี่สิบ คนนะครับ ได้แก่พนักงานเก็บค่าโดยสารในรถคันเดียวกัน
พนักงานขับรถ พนักงานเก็บค่าโดยสารที่ได้เปลี่ยนกะทำงานต่อจากผู้ป่วย
นู่นนี่นั่นนะครับ เรียงกันไปทั้งหมดเลย แล้วทุกคนเนี่ย
ถูกตามเก็บมาทำเก็บตัวอย่างของเรื่องของการหาเชื้อในโพรงจมูกเนี่ยนะฮะ
ก็หากันแล้วก็ติดตามกันอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวคงจะได้มีรายงานนะครับว่า
ใครบ้างที่พบเชื้อไม่พบเชื้อ